สิงห์บุรีมีพี่สาว
ของผู้พิการทางสมอง

ถูกชายวัยแปดสิบปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
่องเข้ามาข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศ

เพราะพ่อก่อพฤติกรรมแบบนี้

นั้นทางพี่สาวของผู้พิการทางสมองก็เลยออกมาร้องต่อสื่อในเรื่องนี้ครับ
ส่วนนี้เป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบเอ็ด ปีที่พิการทางสมองนะ
แต่ยังสามารถที่จะสื่อสารได้บ้าง
แสดงท่าทางประกอบคำพูด
จากเหตุการณ์ถูกชายวัยแปดสิบปีล่วงละเมิดทางเพศ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
เมื่อกี้เธอทำท่าแสดงให้ดูว่าเธอต้องถูกนอนหงาย

สำหรับบ้านที่เกิดเหตุก็มีอาศัยอยู่ด้วยกันสี่คน

มีผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็ผู้หญิงสามคน
โดยในตอนกลางวันทุกคนนั้นจะออกไปทำงานซะหมด
เหลือแต่เพียงหญิงสาวที่พิการทางสมอง
อยู่บ้านเพียงลำพังเท่านั้นเองครับ
กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
มีเด็กข้างบ้านมาเล่าให้พี่สาวของผู้พิการฟัง

ที่มีบ้านพักอยู่ติดกันเข้ามาล่วงละเมิดทางเพศ
ดังนั้นพี่สาวเองจึงสอบถามน้องสาว
และน้องสาวก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
จากนั้นพี่สาวก็ได้ติดต่อไปยังลูกสาวของผู้ก่อเหตุ
ลูกสาวของผู้สูงอายุเท่านั้นที่อยู่ที่กรุงเทพ
บอกว่าอ้าวให้มาช่วยดูแลพ่อหน่อยนะครับ
พ่อมีพฤติกรรมแบบนี้
แต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือ
พร้อมท้าให้ไปแจ้งความเลย
ดังนั้นครับครอบครัวบ้านนี้ที่มีพี่น้องกันสี่คน
จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สพเมืองสิงห์บุรี
พร้อมกับนำตัวน้องสาวที่พิการทางสมองไปตรวจร่างกาย

บอกว่าการตรวจร่างกายอาจไม่พบสิ่งผิดปกติ

เนื่องจากผู้ก่อเหตุมีอายุมากแล้ว
ประกอบกับเหตุการณ์ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว
ดังนั้นครอบครัวเองก็บอกว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
จึงต้องขอให้สื่อมาช่วยตรวจสอบในเรื่องนี้ครับ
แล้วก็ให้น้องเขายกมาไว้ที่นี่เพราะว่าน้องเขาจะนอนที่นี่นอนเล่นที่บ้านนี้กลางคืนก็จะไปนอนกับหนูที่บ้านนู้น แล้ว เรื่องสตางค์ก็จะทิ้งให้วันละยี่สิบบาทไว้เผื่อเขาซื้อน้ำหน้าบ้านกินหรือว่าซื้ออะไรกินเงี้ย
แล้วพอวันนั้นหนูเลิกงานมาน้องสาวก็เรียกไปฟังคลิป
บอกมีเรื่องจะบอกว่าลุงข้างบ้านได้มา
มันไม่ดีไม่ร้าย เด็กในบ้าน พอหนู
อ่า มาเอาไอ้เล็กในบ้านนะอ่า
ว่ายังไงลูกเขาก็ปฏิเสธอะพี่ ว่าไม่รับรู้
คือหนูไม่ได้ขอเป็นเงินคือจะให้เขากันพ่อเขาว่าอย่าให้มายุ่งกับ

ให้เขาติดคุกไปเลยให้ติดตายไปเลยตอนแก่
ซึ่งตอนนี้ได้ส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย

ขณะนี้กำลังรอผลการตรวจอยู่นะครับ
ในส่วนของผู้ต้องหาเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
และจะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
โดยจะให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายนะครับ